มาดูเรื่องของพิธีกรรมโบราณกันหน่อย
เขาเรียกว่าพิธีเรียกขวัญตามความเชื่อของชาวอีสานใต้

เห็นพิธีกรรมแบบนี้แล้วหลายคนเอ๊ะตกอกตกใจเขาทำอะไรกัน

เล่าให้ฟังแบบนี้นี่คือชาวบ้านเนี่ยเขากำลังทำการส่อนขวัญ
หรือ เรียก ค้อนขวัญนั่นแหละเรียกแบบกลางๆนะภาษากลางนะ
แต่ถ้าไปทางอีสานก็ซ่อนขวัญซ่อนขวัญ ซ่อนขวัญซ่อนขวัญ
ไม่ใช่เอาไปซ่อนนะก็คือการช้อนขวัญ

เนี่ยฮะพิธีนี้ก็จัดขึ้นที่บ้านบักจรังตำบลกาบเชิง

ชาวบ้านแห่งหมู่บ้านนี้นะฮะเขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็เป็นชาวไทยเชื้อสายเขมร
แล้วพิธีกรรมแบบนี้ในพื้นที่นะเขาเรียกว่า

เป็นพิธีโบราณที่จะทำเมื่อมีเหตุที่ทำให้คนในหมู่บ้านขวัญไม่ดี

หรือบางครั้งช่วยในเรื่องของอาการเจ็บป่วยที่เกิดจากอุบัติเหตุ

ขวัญหนีออกจากร่างไงก็ต้องไปเรียกขวัญกลับมา
คือชาวเขมรถิ่นไทยเนี่ยเขามีความเชื่อเรื่องขวัญมาตั้งแต่โบราณแล้ว
เชื่อว่าขวัญเนี่ยก็เปรียบเสมือนจิตวิญญาณที่แฝงอยู่ในตัว

ทำพิธีเฮาปลึงจองใด
เพื่อเรียกขวัญกลับคืนสู่ร่าง

ทำพิธีแล้วก็มีดนตรีมาประกอบด้วย
พอทำพิธีเสร็จ เชื่อว่าขวัญเนี่ยมันก็กลับคืนสู่ร่าง
อาการของผู้ป่วยผู้ที่ขวัญหนีดีฟอร์

เป็นความเชื่อนะเอามาให้ดูกันแบบนี้